ของสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอน
ระบาดในสี่สิบเจ็ดจังหวัดแล้วนะฮะ
หลังปีใหม่หลังจากที่คนไปรวมตัวไปสังสรรค์ไปท่องเที่ยว

และต้องกลับมาทำงานจะมีมาตรการอะไร
ในการที่จะรองรับและป้องกันโอมิครอน
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ฮะคุณบุ๊คฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ถึงจะเป็นวันหยุดชดเชย
ต่อไปอีกวัน แต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เนี่ย
เราควรจะเตรียมรับมือเตรียมใช้ชีวิต
ในช่วงปีใหม่กันยังไงลองไล่เลียงดู
ถึงสิบสี่มกรา ทั้งข้าราชการทั้งภาคเอกชน
สถานศึกษาโรงเรียนให้ผู้อำนวยการโรงเรียนปรับแผนสอง
ฉบับบอกว่าให้โรงเรียนปรับมาเรียนทาง

พ่อแม่ผู้ปกครองที่เพิ่งหายเหนื่อยก็ใจแป้วต่อ
ถามว่าเพราะอะไรจึงมีข่าวนี้มารับปีใหม่
ก็เพราะตัวเลขการระบาดของโอมิครอน
โอมิครอนพุ่ง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
กระจายสี่สิบเจ็ดจังหวัด

แต่บางข่าวบอกว่าให้จับตาที่ชนบุรี
ป่วยแซงหน้ากอทมแล้ว
ประเด็นคือจะมีมาตรการอะไรตามมาอีก
อันนี้ต้องรอการประชุมจากสบค.
สบคชุดใหญ่จะมีการประชุมกันในวันที่เจ็ดมกรานี้

มีพ่อแม่ผู้ปกครอง
เขาลุ้นกันมากเพราะเกี่ยวข้องกับประชาชนเยอะ
ลองฟังรายละเอียดบางส่วนที่พลเอกสุพธมาลานิยม
เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสปกสปค.
ท่านอธิบายว่าจริงแล้ว
มาตรการของโรงเรียนต่างก็คือการเรียนออนไลน์และออนไซต์

สำหรับการเรียนออนไซต์คือต้องไปโรงเรียนเนี่ยต้องดำเนินการตามมาตรการโควิด
ที่มีการตรวจคัดกรองกันอย่างเข้มข้น
กันทุกสัปดาห์
ยืนยันว่าทุกโรงเรียนทำตามมาตรการที่กำหนดอยู่แล้ว
จะยังไงก็ตามวันนี้วันที่สาม
กระทรวงศึกษาเขาจะประชุมเพื่อดูมาตรการ
กันอีกทีนึงอาจจะมีการยกระดับมาตรการ

อาจจะมีการยกระดับมาตรการ
อาจจะนี่แปลว่ายังไม่รู้จะเอายังไง
ยังไม่ชัดเจนจะมีการยกระดับหรือไม่
พ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องคอยเงียบหูฟังจากการประชุม
แต่ว่าแน่เลยครับอย่างที่ขอนแก่นเนี่ย
สั่งปิดโรงเรียนทั้งจังหวัดไปแล้วสิบสี่วัน
ดงวันเด็กงดหมดเพราะว่าขอนแก่น
ติดปีใหม่ ติดเชื้อโควิดปีใหม่กว่าสองร้อยราย
ทีนี้พ่อแม่ผู้ปกครอง
จากพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วตอนนี้ที่กำลังใจ
ตุ้มตุ้มต้อมต้อมกันอยู่ก็คือ
ผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการร้านอาหารผู้ประกอบการร้านค้าแหล่งท่องเที่ยว

สถานการณ์มันจะลามไปสู่จุดที่ จะคุมเข้ม
หรือน้องการล็อกดาวน์อีกรอบหนึ่งไหม
ดาวน์นั่นชัดเจนแล้วรัฐบาลบอกว่า
จะไม่มีการล็อกดาวน์ แต่ไม่ล็อกดาวน์แต่ถ้ายกระดับ
การคุมเข้มมาก
มันก็ขอให้คำนึงถึงผู้ประกอบการด้วยนะครับ
คำนึงถึงคนทำมาหากินเอาไว้ให้มาก
อย่าให้มันเกิดสภาพตายแล้วฟื้นฟื้นแล้วตาย
ต้องพิจารณาข้อมูลพื้นฐานอย่างรอบด้าน
แล้วค่อยกำหนดตัดสินใจว่า จะยกระดับ
หรือให้เป็นอยู่อย่างเดิมหรือจะผ่อนปลนลง
มันมีสามแนวทางนะครับหนึ่งยกระดับเข้มมากขึ้น
สองให้เป็นอยู่อย่างเดิมหรือสาม
ผ่อนปลนลงอย่างข้อมูลจาก
รวสันจันทราทิพย์ หัวหน้าศูนย์จีโนมของการแพทย์
ของคณะแพทย์รามา อันนี้สปคก็ควรฟัง
นะครับดรวสันบอกว่าขณะนี้ประเทศ
ที่ติดเชื้อโอมิครอนมาก่อนอย่างอัฟริกา
ใต้เนี่ย สถานการณ์มันดีขึ้นแล้วนะครับ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่และมีผู้เสียชีวิตลดลงมาก
เพราะว่าเขามีวัคซีนที่ไปฉีดกระตุ้นแอนติบอดี้

โดยภาพรวมหลังจากทยอยแพร่ระบาดทั่วโลกแล้วเนี่ย
จากนั้นอาการผู้ติดเชื้อจะลดลงอย่างรวดเร็ว
มันไม่เหมือนกับเดนต้า นี่ข้อมูลจาก
ดรวสันจันทราทิพย์ ข้อมูลจาก
หลัดกระทรวงสาธารณสุข คุณหมอเกียรติภูมิวงรจิต
ท่านก็บอกว่าโควิดสายพันธุมิครอน
ยังเป็นไปตามที่คาดการณ์ไว้คือโรคมันไม่รุนแรง
แต่ติดเชื้อมากขึ้นไม่รุนแรง
แต่ติดเชื้อมากขึ้น และยังอยู่ภายใต้การควบคุมได้
ทีนี้ถ้ารองเดี๋ยวมอง

มีต้นแบบมีตัวอย่างหลายประเทศที่ที่มีแนวทางที่จะอยู่กับโควิด

อย่างที่ยุโรปเนี่ย หลายประเทศโอมิครอนระบาดรุนแรง
แต่ว่ามันไม่ร้ายแรงเท่าเดนต้า
อย่างเช่นที่ฝรั่งเศสเนี่ย ฝรั่งเศสเตรียมลดระยะเวลากักตัว
เนี่ยกักตัวสิบวัน ตอนนี้จะเหลือกักตัวเพียงห้าวันถึงเจ็ดวันเท่านั้น
นี่เห็นไหมฮะเขาผ่อนปลนลงทั้งทั้งที่เขาเจอโอมิครอนหนักอยู่ในตอนนี้
หรืออย่างสหรัฐอเมริกา สถานการณ์ระบาดโควิดวันหนึ่งหลายแสน
เมื่อวานวันเดียวนี่สามแสนกว่า
แต่ว่าที่สหรัฐตอนนี้เจอเข้าไปหนักที่สุด
ขนาดหนักที่สุดเนี่ยศูนย์ควบคุมและป้องกันโรค
เขาได้ประกาศคำแนะนำให้ลดระยะเวลาในการกักตัว
คนที่ติดเชื้อแล้วไม่แสดงอาการ
จากเดิมให้กักตัวสิบวันนี่ก็ให้เหลือห้าวัน
เห็นไหมครับ แปลว่าหลายประเทศเนี่ยเขารู้จักโอมิครอนมากขึ้น
พอเขารู้จักเขาวิเคราะห์แล้วเขาก็ไม่ตื่นตัว เขาไม่ตื่นกลัวและไม่ตื่นตูม
แล้วก็จะรู้ว่าจะจัดการยังไง ที่ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ
และความเป็นอยู่ของประชาชนมากเกินเหตุ
ตรงนี้แหละครับสำคัญที่สุด
อยากให้สบคคำนึงถึงประเด็นนี้ให้มาก
เพราะว่าผู้ประกอบการร้านค้าผู้ประกอบการทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
เขาเพิ่งฟื้นขึ้นมาเมื่อไม่กี่เดือนนี้เอง

เริ่มรับลูกจ้างเข้ามาทำงาน
เริ่มเปิดร้านได้เต็มที่
พอมาถึงวันนี้ เขาใจแป้วแล้วครับ

มันจะกลายเป็นลักษณะอย่างที่บอก
ตายแล้วฟื้นฟื้นแล้วตายใหม่
ไม่ไหวครับไม่ไหว
มาถึงจุดนี้เนี่ยเขาบอกไม่ไหวแล้ว
ที่ผ่านมาครั้งสองครั้งเนี่ย
ยังพอเก็บเงินเก่ามาเลี้ยงชีวิตได้

ตอนนี้หมดแล้วหมด

ตื่นเช้าขึ้นมามีคนฆ่าตัวตายเพราะหมดเนื้อหมดตัว
ไม่อยากได้ยินข่าวว่าคนคิดสั้น
เพราะทำธุรกิจเจ๊งแล้วเจ๊งอีก

เราไม่อยากเห็นข่าวแบบนี้เกิดขึ้น
ฉะนั้นสิ่งที่สบคควรจะคิดให้มาก

หาข้อมูลให้เที่ยงแท้ว่าโควิดมันเป็นยังไง
โดยเฉพาะสายพันธุมิครอน

ข้อมูลจากหมอที่บอกว่าระบาดมาก

ถ้ามันไม่รุนแรงไม่ระบาดมาก

เราควรจะอยู่กับมันยังไง

ไม่ให้คนทำมาหากินผู้ประกอบการ

นี่คือเรื่องใหญ่ของสพค.
ที่จะประชุมกันในวันที่เจ็ดนี้ครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะฮะ
เราก็ยังคงเกาะติดเรื่องของมาตรการต่างนะครับ